โปรดติดตามตอนต่อไป
คนที่สองก็เอาปืนแก๊ปที่มาแล้วก็เล็งไปที่นก
พอยิงออกไปปุ๊บกระสุนมันโดนนกตัวนั้นครับ

แต่สิ่งที่เห็นว่าก็คือมันมีรถกู้ภัยเข้ามา

เขาบอกว่าน้ามึงตายแล้วนะ เฮ้ย
ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีครับ
เปิดตัวสถานีผีดุของเรา

เรื่องผีชื่อดังจากโซเชียล

มีลีลาการเล่าที่ไม่ธรรมดา

เป็นคนที่เชื่อเรื่องผีมากน้อยขนาดไหน ถ้าสมมุติว่าให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้า ผมน่าจะร้อยหนึ่งครับเพราะว่าเต็มร้อยครับเพราะว่าก็หลังจากที่เคยเล่าในรายการก็เรื่องที่ประสบมากับตัวเองทั้งนั้น อืมเต็มร้อยเลยเหรอ เพราะฉะนั้นคุณ สอน พูดได้เต็มปากเลยว่าเชื่อเรื่องผีร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แล้ววันนี้คุณสอนจะมาเล่าเรื่องในสถานีผีดุของเราตั้งชื่อเรื่องมาแบบ ครับ
ย้อนแย้งยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวนะเรามานั่งคุยเรื่องผีแต่วันนี้คุณสอนมาพร้อมกับ
ที่ชื่อเรื่องว่า รอยยิ้ม ซึ่งมันไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีความตื่นเต้นน่ากลัวสยองขวัญขนาดไหนเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องนี้กับคุณสอนพร้อมๆกันเลยฮะ
ก็เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้าผมนะครับเป็นน้องของแม่ก็คือสมัยโบราณเนาะตากับยายผมก็เป็นคนโบราณนะครับก็มีลูกเยอะมีลูกทั้งหมดสิบคน
แล้วก็เราจะอยู่ในหมู่บ้าน ซึ่งหมู่บ้านที่รอบๆ ก็จะเป็นบ้านพี่ป้านาอาจะเป็นพี่น้องกันหมดทั้ง สิบ คนนะครับ และบ้านตากับยายจะเป็น center อยู่ตรงกลาง
ซึ่งลักษณะบ้านก็เป็นบ้านไม้ยกทรงสูงห้องน้ำอยู่ใต้ถุนบ้านนะครับ แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมเป็นห้องโล่งด้วยความที่ว่า น้าแตนเขาเป็นลูกคนสุดท้องก็เลยจะได้ความรักจากพี่ๆน้องๆกับตายายเป็นพิเศษ อืม อา

พี่น้องสุดท้องครับก็ลักษณะบ้านจะพิเศษหน่อยก็คือจะมีสร้างห้องโดยใช้ไม้กั้นขึ้นมาแล้วก็มีประตูปิดเป็นห้องนะแตนออกจากห้องมาก็จะไปตู้กับข้าวแล้วก็เป็นทางต่างระดับสองขั้นเป็นเหมือนกันได้สองขั้นต่างระดับไปก็เป็นห้องครัวซึ่งในหมู่บ้านผมมันจะคึกคักหน่อยเพราะว่าคือป้าผมเนี่ยลูกคนโตของตายาย
เป็นร่างทรงครับแต่เป็นตำหนักเหมือนเขาแบบเป็นเป็นบูชาพวกกุมารกุมารอะไรเขาเป็นร่างทรงครับครับผมก็
ณแตนจะเป็นน้องคนสุดท้องก็อายุจะห่างจากเหมือนประมาณเหมือนลูกหลงก็จะห่างจากพวกพี่ๆน้องๆค่อนข้างเยอะ
บุคลิกของน้าแตนเป็นผู้หญิงอัธยาศัยดีนะครับแล้วก็หน้าตาสวยเอกลักษณ์ของเขาเลยคือเขาเป็นคนที่ยิ้มยิ้มสวยผมก็ชอบเขายิ้มแล้วเขาจะมีรักยิ้มก็ธรรมดาก็มีคนมา จีบมาติดพันพอเข้าวัยสาวนะอายุยี่สิบกว่านะครับตอนนั้นแม่ผมก็ไปทำงานเมืองนอกแหละวันหนึ่งน้าแตนก็ธรรมดาของผู้หญิงแต่งงาน

เอาปืนแก๊ปที่มาสะพายแล้วก็เล็งไปที่นก
ทุกคนก็มองกันหมดพอยิงออกไปปุ๊บ
แต่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราตกกระใจขึ้น

แต่สิ่งที่เสียงที่นกมันร้องมันเป็นเสียงคน
เป็นเสียงผู้หญิงร้องโอ๊ย

ทุกคนวิ่งไปดูกันหมดแต่มันเป็นนกนะฮะ
แต่สิ่งที่ตอนที่แบบกระสุนมันโดนแล้วมันหล่น

แล้วคราวนี้มาอีกวันคืนนึงครับ

ผมจะตื่นมาว่าผมได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน

ผมก็เห็นผู้ชายใส่เสื้อขาวกางเกงสีดำนะครับ
แล้วก็เห็นผู้หญิงใส่เสื้อชมพู
แล้วก็กางเกงหรือกระโปรงไม่มั่นใจสีดำ

ก็เล่นตามปกติกับพี่กับน้อง
แต่สิ่งที่เห็นว่าก็คือมันมีรถกู้ภัยเข้ามา
เขามาถามว่าเฮ้ยบ้านนี้ใช่บ้านนามสกุลนี้นี้ไหม
บอกใช่ครับแล้วคนโตไปไหนหมดล่ะ
ให้หนูบอกอ๋อตาไปเลี้ยงวัวครับยายไปขายของที่ตลาด
ก็มีแต่ป้าก็ชี้ไปตรงป้าบ้านป้าที่ว่าเป็นร่างทรง

เขาก็ลงจากรถไปแล้วเขาคุยกับป้าที่เป็นร่างทรงนะครับสักพักหนึ่งก็ได้ยินป้า
บแล้วก็ขึ้นรถออกไปแล้วขับไปที่ที่ไปรับยายมาแล้วก็มาซื้อผ้ากันก็เลยถามยายว่าเกิดอะไรก็บอกว่าน้ามึงตายแล้วนะ ผมก็ตกใจ เอาน้าแตนเสียแล้วเหรอ เฮ้ย
แต่คือด้วยความที่เป็นเด็กมันยังไม่ได้คิดอะไรมาก
แค่รู้รับรู้ข้อมูลอย่างเดียวว่าตาย ว่าตาย

ศพอยู่ที่ อลันอยู่โรงพยาบาลอลันใช่ครับ
ก็ให้ไปรับศพกลับมาที่เหลือก็ไปที่วัดกันนะ
ก็ไปช่วยกันเก็บฝาสาราเพราะวัดห่างจากบ้านประมาณสักสามกิโล
น่าจะประมาณสักช่วงสี่โมงเย็นกว่า
ก็มีรถกู้ภัยวิ่งมาที่วัดเราก็เห็นแล้วเอาศพมาแล้ว
ศพเขาก็ใส่โลงมาแล้ว แล้วก็ยกศพอะจากโลงอะ ครับ

เขาก็เปิดหน้ามาผมก็เห็นก็เป็นณแตนก็ยังเป็นคนเหมือนคนนอนหลับปกติ

ก็คือเหมือนก็เลยมารู้ทีหลังว่าเขาตายเพราะถูกเหมือนรัดคอขาดอากาศหายใจ
ไม่ได้ผูกคอตายเอง แต่เหมือนโดนรัด เหรอ เออ ไม่ได้ผูกคอตาย อ่า ครับผม

ศพของนาแตนใส่ชุดสีชมพูกระโปรงสีดำ
ซึ่งเหมือนกับที่เราเห็นคนทะเลาะเอ้ย เมื่อคืน

ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟังเพราะว่าเราคิดว่าเป็นลุงกับป้าทะเลาะกัน
ทีนี้ก็พอเริ่มรดน้ำศพมานะครับ
ลุงผมก็ด้วยความที่เขารักน้องมาก
เขาก็ไปแบบไปจับผมรูปตลอดเวลาแล้วผมเห็นเขาถือ
ผมก็ไปดูเช็ดอะไรเนอะแต่เขาไม่ให้เด็กเข้าใกล้ศพ
แต่ผมว่าด้วยความที่อยากรู้ก็สอบไปดู
ก็เห็นน้าผมนอนหลับแต่น้ำตานี่ไหลตลอดเวลา

ไหลครับไหลลงมาแล้วเขาก็เอาแบบทิชชู่ซับ ซับ
พอทำเสร็จก็เอาศพใส่โลงนะครับ

แล้วก็แม่แม่หนูเจ็บหนูเจ็บ
หนูยังไม่อยากตายมันทำหนูมันทำหนู
ทุกคนในที่นั้นแม้กระทั่งเป็นเด็กก็รู้ว่า
มันไม่ใช่การแสดงและคนที่เข้ามาสิง
ป้าเราน่าจะเป็นใครก็คงจะเป็น น้า เป็นน้า

พอเสร็จก็หงายหลังไปปุ๊บแล้วก็ลุกขึ้นมาก็เหมือนกับแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วก็มีตำรวจมา ก็มาบอกว่าตอนนี้ เขา กำลังเร่งทำคดีให้นะ
อะไรอย่างนี้ครับเพราะตอนนี้เขายังไม่รู้เลยว่าคนร้ายเป็นใคร
แต่เขาว่าน่าจะเป็นคนในระแวกนั้นแหละเพราะต้องรู้การเคลื่อนไหวของของน้าเป็นอย่างดี
ก็ยายเขาเลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเขาจะไม่เผาศพจนกว่าจะจับคนร้ายได้ อืม
กรรมตกที่ผมไง ถูกป่ะศพก็ไม่ได้เผา
แถมผมต้องนอนติดห้องน้ำทุกคืนด้วยความที่เราเห็นภาพนั้นกลัวเป็นทุนเดินอยู่แล้ว ครับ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

ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวให้ยายเขาจะเอารถจากโรงพักพนมสารคามมารับ
แล้วก็ไปที่อรัญไปดูทำแผนประกอบคำรับสารภาพไป ดูคนร้ายครับ

เขาจำได้เลยว่าไปที่โรงพักเสร็จเขาไปเห็นหน้าคนร้าย
สรุปว่าเป็นคนไทยหนึ่งแล้วก็เป็นคนงาน

เขาก็สารภาพแล้วว่าเขาชอบน้าน้าแตนผมมานานแล้ว

คือในหมู่บ้านนั้นมันเป็นเหมือนเป็นหมู่บ้านของต่างด้าวส่วนใหญ่
แล้วก็คนไทยจะอยู่ส่วนน้อย
พอณแตเข้าไปก็จะเด่นอยู่คนเดียวอะ
เขาก็ชอบแล้วแต่เขาแบบว่าเขาทำอะไรไม่ได้

ทำไมวันนั้นไปส่งไม้ที่จันทบุรีทำไมไม่เอานาแตไปด้วย

เขาเลยปีนขึ้นบ้านไปกะจะข่มขืน

สู้คนแล้วเขาบอกว่ามันมีจังหวะหนึ่งที่เขาขึ้นคล่อม
ประมาณกดแขนกำลังจะทำอะไรอย่างนี้

คนไทยจับขาแต่คนต่างด้าวเป็นคนกด

ก็เลยบีบคอบีบจนนิ่ง

คนเคยเห็นหน้ากันเขาเลยตัดสินใจ
ไปที่ห้องน้ำแล้วไปเอาสายสายยางที่ต่อจากก๊อก
มารัดคอ เสร็จแล้วก็จับอ้าปาก
แล้วก็เอาน้ำมาใส่ขวดแล้วกรอกปากกรอกปาก
ออกปากให้เหมือนให้ให้มั่นใจว่าตาย

ทับไว้ อืมทุกคนก็บอกมันโหดเหี้ยมผิด มนุษย์นะ โหดโหดโหดเออ
สุดท้ายก็พาไปทำประกอบทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็ห่างจากโรงพักมาประมาณเกือบสิบโล
ทางเข้าหมู่บ้านมันจะมีคลองแล้วก็มีสะพานไม้
แล้วจากคลองห่างจากบ้านประมาณสองร้อยเมตร ครับ
บรรยากาศดีผมดูบรรยากาศดีเลย ก็ไปถึงก็

ว่าปีนตรงไหนเดินตรงไหนเอาศพไว้ตรงไหน

ใส่กุญแจมือเนอะไอ้คนงานต่างด้าว
ผมก็เห็นเลย นั่งของมาเสร็จ

ร้องแบบร้องโวยวายโวยวายเสร็จแล้วก็เนี่ย
ด้วยความที่ว่าตอนที่ก้มกราบ
ตำรวจเขาไม่ได้จับไม่ ได้จับไม่ได้ประคองไงครับ
แล้วก็คนไปดูน้อยคนไม่เยอะมันก็สะบัดสะบัด
ไปถึงสะพานทั้งกุญแจมือครับมันโดดลงไปในน้ำเลย
ตำรวจก็ลืมตำรวจเขาก็วิ่งทั้งสองฝั่ง
มันก็ไม่โผล่นะก็เลยผมก็เลยกลับมาบ้านกัน
สุดท้ายเขาบอกว่าตอนนี้คนต่างด้าวที่โดดสะพานเจอแล้วนะ
ตายแล้วก็คือเป็นวันที่สองเป็นศพลอยขึ้นมา

จมหายไปเลยครับแล้วมันมาพีคที่สุดก็คือ
พอคนไทยไปฝากขังที่เรือนจำเรือนจำจังหวัดผูกคอตายอีก อืม
ผูกคอตายอีกทีนี้อะพอผู้ต้องหาทำสำนวนสารภาพมาแล้ว
แล้วก็ตายหมดแล้ว ก็เลยสรุปคดีเรียบร้อยจบ
ยายเขาบอกว่างั้นก็ให้เขียนจดหมายไปบอกแม่ผม
ว่าจะบินกลับมาเมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวเราชาปนกิจศพณแตนกัน
เพราะว่าตั้งปฏิฐานไว้ว่าเราจะไม่เผาศพจนกว่าจะจับคนร้ายได้
ในเมื่อคดีมันคลี่คลายแล้ว ก็ต้องเผาแล้ว
คราวนี้แม่ผมก็กลับมาอย่างที่รู้กันแม่ผมเขาก็เลิกกับพ่อ
เขากลับมาด้วยกันนะครับวันที่ไปเอาศพณแตนออกจากโกดังอะ
ที่ทุบออกจากบล็อก ก็มีการเปิดนะเปิดโรงศพให้ดูครับ
เดือนพี่คิดว่าสภาพศพจะเป็นยังไง
มันต้องผ่านการโทษนะฮะอืดเน่าแล้วก็เริ่มแห้ง
ใช่ครับตั้งแต่ช่วงขาจนถึงช่วงหัวไหล่ แห้งครับ
แต่ ตั้งแต่หัวไหล่ถึงคอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสมบูรณ์
เป็นหน้าปกติ เหรอ ปกติครับ แต่
ที่แปลกตอนนั้นคือนอนยิ้มแล้วมีรักยิ้มด้วย
ผมจำได้ติดตาทุกวันนี้ เหมือนแบบว่าดีใจมีความสุข
เหมือนกับผ่านความทุกข์มาแล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ เหมือนประมาณว่า
เหมือนที่เขาตั้งบริษัทไว้ว่าถ้าไม่จับคนร้ายไม่ได้ก็จะไม่เผา
ก็เอาศพมาทำพิธีครับเขาไว้สามวันแล้วก็เผา
เผาเสร็จก็เอากระดูกมาจะไปลอย
วันที่จะเอากระดูกไปลอยก็ไปนอนกันที่บ้านนะครับ
ก็เอารูปน้าผมเนาะมาไว้ที่ห้องเสร็จแล้วก็หันรูปอะ
ฝาผนังแล้วก็จัดที่นอนเพื่อให้แฟนใหม่แม่นอนคนเดียว

จำไม่ได้ว่ากี่โมงได้ประมาณสักเที่ยงคืนกว่า
เพราะว่าตอนนั้นเราหลับไปแล้วเราก็ได้ยินเสียงโวยวายมาจากห้องนาแตน

ทุกคนก็ลุกกันหมดแต่ตากับยายยังไม่ลุก

ครับเปิดประตูเข้าไปดูก็เห็น
ข้างนอกแล้วก็ทำอย่างนี้

ใช่เราก็เอาไปจับมือกันผมก็จับข้างนี้จับนี้แล้วเขย่า
แม่เขาก็เลยแบบว่าเหมือนจะไปเรียกยายมาดูว่าเป็นไร

ยกอย่างนี้เลยนะครับขอโทษยกอย่างนี้ครับ
สักพักขาข้างนี้ก็ยกมาอย่างนี้เหมือนกัน เออ อะครับ อ๋อเอ้ย เฮ้ย

ผมก็เอกใจว่าโหกล้ามท้องก็ต้องแข็งแรงมากเลย
เหมือนเป็นการเกร็งกล้ามท้องตัวเอง
แล้วทำแบบยกขาขึ้นมา

ช่วงบริเวณก้นมันลอยขึ้นมาด้วย

จนยายเขาบอกว่าแตนอย่าทำแฟนพี่มึง

แขนขาหล่นปึ้งแล้วเขาลุกขึ้นมาตะโกน

ไม่ดีกับครอบครัวกูอะเขาก็เล่าให้ฟังอะเออออกไปชีวิตครอบครัวกูซะ
พอมันพูดประโยคคำนี้ มันทำให้เราเอกใจ
แล้วลุงเราก็เอกใจทำไมแตนมันถึงพูดอย่างนี้
เขาก็เลยถามเขาบอกว่า ถ้า ไม่พูดอะไรมา
ก็จะให้เหมือนจะให้นาแตนหลอกให้ตายอะไรอย่างนี้เขาขู่
เขาก็ด้วยความกลัวเขาเลยบอกว่าเขามีแฟนอยู่แล้วที่หนองคาย
แต่เขามาคบกับแม่ผมเขาเหมือนจะหลอก
นี่คือสารภาพ สารภาพมาเขาบอกว่าเขาว่ามีแฟนอยู่แล้วที่หนองคาย

เขาก็แบบประมาณหลอกแม่ผมว่ามันยังไม่มีใคร

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเห็นบ้านผมแบบเหมือนมีที่มีทางอะไรด้วย

เขาก็เลยว่าเหมือนนาแตนจะมาสั่งสอนอะไรประมาณนี้ครับ
ถ้าเกิดว่าณแตนเหมือนยังไม่ไปไหนอะดินะณตอนนั้น
ต่อให้มีการเผาศพไปแล้ว
อะไรไปแล้วเหมือนเขายังคงวนเวียนอยู่ในครอบครัว

นี้มันเหมือนมีลางขึ้นมาก่อนถูกไหมฮะ

ลางจากนกแสกตามความเชื่อก่อน

นกแสกบินข้ามหลังคาบ้านใครบ้านหลังนั้นจะมีเคราะห์

แต่บางคนก็จะตีความไปว่าโอ้โหมีคนตายไปเลย
แต่อันนี้หนักไม่ใช่แค่บินข้ามหลังคา

ว่าจะมีคนในบ้านเนี่ยใครสักคนหนึ่งจะมีเคราะห์
สุดท้ายหวยมาตกที่ณแตง

เหตุการณ์ผ่านมาก็ไม่มีอะไรก็แค่

เพราะว่าหลังจากถามยายกับถามร่างทรงเขาบอกว่า

เขาจะอยู่จนอายุไขเขาครบแล้วเขาก็จะไปเอง
ซึ่งแน่นอนว่าอายุไขเขาถูกกำหนดมาสมมุติหกสิบปี

ก็ต้องนับไปสมมุตินับไปถึงหกสิบปี

ผมว่ามันก็ทำตามความเชื่อของคนไทยเราอะนะ
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเขา

เดี๋ยวนะอันนี้คือเรื่องสุดท้ายที่จะเล่า
และถ้าฟังดีเนี่ย
ถ้าไล่ไทม์ไลน์เหมือนเป็นเรื่องแรกด้วยนะ

และอีกอย่างคือเจอเจอในบ้านอะ

เอาละฮะวันนี้ต้องบอกว่า
เราได้ฟังเรื่องของคุณสอนนักเล่า
หนึ่งในนักเล่าจากโซเชียลไปแล้ว
แล้วก็ การันตีแล้วก็รับรองได้ว่า

ขอบคุณครับที่เอาประสบการณ์เรื่องนี้

จะกลับมาเจอมาเจอกันใหม่
ส่วนจะมีนักเล่าท่านไหน

แต่ละคนมีวิธีเล่าที่แตกต่าง

ติดตามให้ดีทางไทยรัฐออนไลน์ครับ
ทุกสื่อโซเชียลมีเดียของไทยรัฐ